สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ นะฮะ สวัสดีเหมียวมดด้วย โอ้ย
วัสดีฮะวันนี้เป็นวันหยุดยาวอยู่นี่นะรองวิคเอ็น ช่วงนี้
มาก จริงออกเวลาเท่าเดิมเหลือเวลาครึ่งชั่วโมง ดีใจเนอะ
อยากเออใช่วันนี้เธอแบบว่าโผล่มาในรายการเร็วมาก นี่ผมมาจาก
กลับมาจากพัทยาก็โอ้โหรถแน่นมาก
ทยอยทยอยกลับมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ใช้มอเตอร์เวย์ก็ใช้เวลานิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งจะเล่าเรื่องภูทับเบิก
บนนั้นเลยติดนิ่งไม่ขยับเลย
แต่นี่มาดูบ้างไฟก่อนที่จริงแล้วเธอเชี่ยวชาญนะ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเธอนะอ่านข่าว

ไปขึ้นที่รัตนวาปีนี่ใช่ไหม

นักท่องเที่ยวก็มุ่งหน้าไปที่พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
อำเภอโพนพิสัยอำเภอรัตนวาปีที่หนองคายเนี่ยนะคะ

จากการติดตามบั้งไฟพญานาคที่บึงกาฬก่อนนะครับ

บ้างไฟลูกแรกเริ่มขึ้นที่
แปดจุดหนึ่งห้า สิบแปด หกโมงสิบห้า ของวันที่ สิบสาม ที่บ้านท่าสี

ตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงเนี่ย

บึงโขงหลงได้ไหมล่ะบึงโขงหลงที่เมื่อก่อน
ที่เขาบอกว่านักข่าวทุกสำนักจะต้องไปรอพญานาค
ที่อำเภอปากฆาต ขึ้นขึ้นมาก็เลยมาอีกเอ่อ ปากฆาต
เป็นหกโมงสี่สิบสี่นาทีเนี่ยขึ้นมาถึงก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะฮะ

จากนั้นจนถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยทั้งหมดมี ยี่สิบสอง ลูก
จากหกโมงสี่สิบสี่ถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยยี่สิบสองลูก
จากนั้นที่แก่งอหงวัดอหงศิลาวาส

แต่จะรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
ที่บึงจิกใครอะไรด้วยนี่ก็คือ
สามสิบเก้า ลูก สามสิบเก้า ลูก ที่บึงกาฬใช่ไหมฮะ บึงกาฬอย่างเดียว สามสิบเก้า ลูก อันนี้บึงกาฬ
จากนั้นมาที่เนี่ยที่วัดโพที่อะไรวะขอโทษค่ะพระอารามหลวง
รายงานโดยสมาคมวิทยุสมัครเล่นหนองคายก็บอกว่า
มีบ้างไฟพญานาคขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะฮะ สี่ร้อยสิบเอ็ด ลูกปี
ปีที่แล้ว แปดร้อยแปดสิบ ตัว ปีนี้น้อยลง ครึ่งหนึ่ง
สำหรับสาเหตุที่บ้างไฟน้อยลงอาจจะเกิดจากปีนี้ระดับน้ำแม่น้ำโขง

อำเภอที่มีลูกไฟเกิดขึ้นมากที่สุดคือรัตนวาปีที่มดดำบอกเนี่ย
ถึง สามร้อยยี่สิบเจ็ด ลูก อันดับ สอง โพนพิสัย แปดสิบสี่ ลูก
ส่วนที่มดดำบอกว่ารัตนวาปีเนี่ยเขาก็มีสองหมู่บ้าน
คือบ้านหนองแก้วแปดสิบแปดลูกและบ้านน้ำเป็นเจ็ดสิบเจ็ดลูก
เขาแบ่งไปปรากฏว่าพลวิสัยก็เลยก็เลยรวมไปแล้วก็อำเภอเดียวก็ได้ไปอันนี้
แต่วอปีเขาแบ่งเขาแบ่งเป็นสองจุด
ที่จริงทุกจุดก็คือหนองคายหมดแต่เมื่อก่อนนี้
เสร็จแล้วก็แยกอำเภอ เส้นคือยังไงจากคนลากยาวมา แล้วที่อื่น ลากไปพี่มันเป็นส่วนนี้คือ
มันก็แปลกเมื่อก่อนเขาบอกว่านครพนมก็มีแต่แบบหมายถึงว่านครพนมปีนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแต่ยิ่งปีถ้าย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้ว
ตอนที่ในหลวงท่านสิ้นในหลวงราชการที่เก้าสิ้น
พี่เชื่อว่าไม่ขึ้นเลย ใช่นิ่งเลยไม่ขึ้นเลย สามปีก่อนนิ่ง

ก็คือบางทีก็ขึ้นตรงที่นาที่อะไรอย่างนี้ตามตาม

เหมือนกันไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร

บางทีคนไปนั่งรอดูแทบตายก็ไม่ขึ้น
ที่วัดอาหงเขาถือว่าเป็นจุดที่แบบว่าสดือแม่น้ำโขงเนี่ย

เออหนึ่งลูก เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงวัดอาหง
เขาไปรวมกับอีกที่หนึ่งก็เลยที่ปักฆาตก็เลยเป็น สามสิบเก้า ลูก
ปากฆาตนี่ถึงก่อนเอาหงถ้ามุติเราวิ่งมาจากหนองคาย
อะไรอยู่ก่อนบึงกาล ปากฆาตปากฆาตแล้วก็อาหงนั่นแหละ
เชี่ยวชาญจะเข้าเมือง ไปชอบไป เชี่ยวชาญ หนองคาย
ของเขาเลย คือเวลาจะนับ คือ คือถ้า
คือเวลาเขาคือดึงเฮ่คือสองข้างฝั่งโขงเนี่ย
คนเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะที่วัดไทย ด้วย
ที่วัดไทยเนี่ยอยู่ตรงวัดไทยก็คืออยู่ที่พวงพิสัย
ต้องขับรถมาจากอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย

แต่ถ้ารถติดติดก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมง เออ
นี่ ก็ว่าไปที่โพนพิสัยมี แปดสิบสี่ ลูก

ที่นครพนมเยอะต้องยอมรับเขาก็

ก็ไม่เกิดต้องวันนี้เท่านั้น

ตอบมาให้ได้สิ ที่เขาบอ กว่ามีใคร ทำอะ ใช่ไหมเคย ถามกันมาตลอด ไงใครท

เคยไปทำทำว่าสร้างขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้

รู้สึกจะเป็นคุณหนุ่มคงกระพันธ์หรืออะไรเขาจะบอกเออมันก็เป็นเรื่องแปลก

มีการยิงปืนขึ้นมาจากฝั่งลาวหรือเปล่า

ซึ่งถ้ามันมีผู้เนี่ยมันก็ต้องมีเสียง
ก็ตอนภาพยนตร์เรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด

มีการทำแต่พอถึงเวลาจริงไอ้ที่ทำน่ะเสีย

ซึ่งเมื่อก่อนสมัยที่ยังไม่มีคนไปเนี่ยนะพี่
เขาบอกว่าอ๋อตามคลองก็ขึ้น

ก๊าซมีทงมีเทนมีก๊าซนู่นก๊าซ

ก็มันก็ไม่มีคำตอบคือกลิ่นอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
เวลาถ้าสมมุติเรายิงผู้ขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีเสียง

แล้วจะต้องมีกลิ่นไหม้แต่อันนี้กลิ่นอยู่ไหน

ลอยขึ้นมาเป็น ดวงๆ เธอเห็น กับ ตาเลย ผุดมาจากน้ำอะแอล อีดีอะ
ใช่แล้วสีอะ สีแดง สีเดียวกันหมด
ก็ค่อยขึ้นแบบช้าลอยขึ้นไปแล้วก็หายขึ้นไปเองนะ

ตามตำนานนี่มีมาปู่ย่าตายายนาน
เขาบอกว่าถ้าคุณรุ่มแม่น้ำโขงบอกเขาไม่ได้ตกใจ

ซึ่งโอเคแหละไอ้ตรงอำเภอเมืองหนองคาย
ตรงที่คนไปกินแดงแหนมเนืองไป

แต่ถ้าสมมุติขยับไปตรงนั้นคือตัวเมืองไงพี่
ถ้าขยับไปจริงเนี่ยก็คือโพนพิสัย

แล้วถึงจะเข้าเขตบึงกาลเนี่ย

เมื่อก่อนคือการไปดูเนี่ยเหมือนผู้

เมื่อก่อนการไปพลพิสัยที่ลำบาก

แต่สมมุติถ้าวันนี้คนไปรอดูอยู่จะมี ไม่มีแล้ว
ไม่มีแปลกเนอะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคืออะไรรู้ป่ะพี่น้องชาวหนองคายบึงการ
นครพนมนะ กลายเป็นแบบว่าจบงานปุ๊บ
จิตใต้สำนึกเขาว่าเขากลัวแม่น้ำเขาเน่ากัน
เด็กวัยรุ่นเป็นกลุ่ม เดินเก็บความความสะอาดก่อนเทศบาลอีกนะ

เป็นเด็กรุ่นใหม่หมดเลยพี่เด็กอายุแบบสิบเก้ายี่สิบเขาเดินเก็บขยะของเขากันเอง
รักที่เขานะเขารักที่เขาคนที่ไปนี่จากร้อยที่พันที่ทั้งประเทศ
มันต้องยอมรับของที่เอามาขายพี่อยากจะกินอะไรกันล่ะ

พวกลูกชิ้นปิ้งอะไรทั้งหมดก็อร่อยทุกอย่าง
สี่ทุ่ม ตอนเขาก็จะมีบวงสวงก่อน
วงสวงตอนตอนหัวค่ำก่อนอย่างนี้
แต่ถามว่าเคยไปดูไหมก็เคยไปรอพร้อมพี่เช้าเนาะ
ไม่ขึ้นฮะ อ่าฮะ มีแต่ฝั่งนู้นเป็นเป็นเป็นฝั่งลาว ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น

ไม่คือบางทีมันก็เป็นไปได้นะว่า
บางทีคนเมื่อก่อนคนเขารอดูเพื่อด้วยความศรัทธา แต่ อ่า
แต่เขาบอกว่าบางทีอะ
ที่สามเหลี่ยมทองคำก็ขึ้นนะพี่

ก็เส้นเดียวกันเส้นพญานาคหมดใช่ไหม

รุ่มแม่น้ำโขงแต่รุ่มแม่น้ำโขงมาถึงมุกดา

พอลงไปถึงอุบงอุบลก็ไม่มี
ไม่มีแต่ก็อาจจะเพราะมันไม่ได้ไม่ได้จุดแลนดมาร์

มีมาเป็นพันปีไม่ใช่เหรอ เท่าที่รู้ เท่าที่รู้ เป็นร้อย เป็นร้อย
จากคนบอกเล่าตัวเองไปก็
อย่างเมื่อวานเนี่ยก็ต้องเอาเรือดำน้ำไปรอเลย

ก็นี่ไงเขาเคยมีคนทำแล้วไง
แล้วก็ปิดสถานีเลยไง

เคยมีตำนานตรงนี้ที่เขาเล่าต่อกันฟังเล่าสู่กันฟังมา

ของที่คำชโนธนี่ เขาก็บอกว่าตรงวัดอาหงตรงวัดอาหงอะก็จะเป็นองค์หนึ่งนะ
ที่เป็นแบบว่าวัดอาหงเหมือนกรุงเทพ

ของของนครบาดาน เซ็นเตอร์

เลยจากวัดอาหงมันก็จะไปนครพนมแล้วถูกต้องไหม
นครพนมก็เป็นศรีสัตนคราชซึ่งอยู่ฝั่งลาว

เดี๋ยวของเบลล่าเนี่ยอีกองค์หนึ่ง
นะครับนะฮะมาถึงเรื่องต่อไปบ้างดีกว่า
มดดำพึ่งที่บ้านนี้มีรังพึ่งใหญ่มากไปใช่
พึ่งออกไปใช่ไหม ถูกต้องอัน นี้นี่คือเป็นผึ้งแตกรังครับเป็นแสนๆตัวเลยอะ เออ
แต่ว่าไล่ต่อยสามแม่ลูกกระเจิงเด็กสี่เดือน
โดนนับร้อยตัวอาการค่อนข้างร่อแรกครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ครับนายอำนาจใจแสนนะหัวหน้าศูนย์กู้ชีพ
กู้ภัยพายัพพบพระนะครับได้พบกับได้รับการประสานงานจากสายด่วนหนึ่งหกหกเก้านะฮะ
โรงพยาบาลพบพระให้ไปรับตัวผู้บาดเจ็บจากถูกผึ้งต่อยท้ายหมู่บ้านรวมไทย
ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
จึงนำเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมรถฉุกเฉินมาให้ความช่วยเหลือครับนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นสวนพริกครับผมพบคนงาน ห้าถึงหก คน
กำลังจุดไฟสุมเพื่อไล่พึ่งที่บริเวณที่บินอยู่วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ
เป็นฝูงอยู่บนด้านหัวของตัวเอง
ขณะที่ใต้ต้นไม้เนี่ยพบแรงงานชาวเมียนมาที่ทราบชื่อว่านางมะแวร์
อายุประมาณยี่สิบเก้าปีกำลังอุ้มลูกน้อยวัยสี่เดือน
นะครับผมแล้วก็บอกว่าเนื่องจากเด็กเนี่ยถูกพึ่งต่อยเต็มใบหน้า
และศีรษะนับร้อยเลยทีเดียวร้องไห้เสียงดังลั่นตลอดเวลานะครับ

นอกจากนี้ยังมีเด็กอายุสามขวบนะครับยืนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด
เพราะว่าถูกพึ่งต่อยเช่นเดียวกันครับ
กู้ภัยจึงรีบนำตัวไปส่งผู้บาดเจ็บทั้งเนี่ยทั้งสามคนที่โรงพยาบาลพบพระ
แพทย์ต้องนำเด็กวัยสี่เดือนเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อหารับการรักษาอย่างเร่งด่วน

เหตุเกิดเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางมะเวเนี่ยนะครับเปิดเผยว่าได้รับจ้างเก็บพริกในสวนดังกล่าว
ตนได้นำลูกคนเล็กนอนอยู่ใต้ต้นไม้ข้างสวนส่วนลูกสาวอายุสามขวบเนี่ยนั่งเฝ้าน้องอยู่
ตนกำลังเก็บพริกอยู่นะครับลูกสาวคนเล็กเนี่ยก็ร้องไห้นะฮะ
ร้องไห้จ้าเลยจึงวิ่งมาดูก็พบว่าฝูงพึ่งจำนวนมาก
กำลังเกาะเต็มศีรษะแล้วก็ใบหน้า โอ้ย
ตนจึงรีบอุ้มขึ้นมาก่อนที่จะพากันวิ่งหนีทั้งสามคนนะครับสามแม่ลูก
แต่พึ่งไม่ยอมลดละบินไล่ต่อยตามต่อยนะครับ
ตนก็เอาผ้าคุมเนี่ยแต่ก็คุมไม่ทันครับ
คนงานที่เก็บพริกเนี่ยเห็นเหตุการณ์ต่างก็วิ่งมาช่วย
ก็โดนต่อยบาดเจ็บไปตามตามกันนั่นน่ะสิ
นะครับจึงใช้วิธีก่อไฟสุมทำให้พึ่งเนี่ยพากันบินหนีไป

แต่เวลามันบินออกทีนี้เสียงแบบดังเหมือนลำโพง

ไม่ทำอะไรพี่มันก็บินออกไปเป็นแสนแสนตัวแสนแสนตัวแน่ๆดำเลยอะ

ไม่มีแล้ว แล้วตอนนี้นางก็ทิ้งรังไปเลยก็แห้งไป

มาพร้อมกับรู้ว่าย่าป่วยอะไรอย่างนี้

แล้วก็ปุ๊บตอนย่าครบร้อยวันก่อนร้อยวันนิดหน่อยเขาก็ไปอะไรอย่างนี้
มันจะไปหาน้ำผึ้งจากไหนวะในกรุงเทพอยากรู้

น้ำผึ้งไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไปหมดแล้วนะฮะนี่คลิปงามหน้าประจำสัปดาห์ฮะ
อันนี้ต้องยอมรับเลยวันนี้ตอนเช้ามาตื่นมาคนดูกันใหญ่เลยเนาะ
คลิปผู้หญิงตบกันผัวหนูผัวหนู

เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากครับ
เมื่อใช้เฟซบุ๊คที่ยา ตุติยาขอโทษนะถ้าอ่านผิดนะฮะ
ทุธิยาได้เผยแพร่คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีคุณ
โดยเป็นคลิปที่มีความยาวประมาณสองนาที

คนเกาหลีมองกันเต็มไม่น่าเลยคนไทย
แฮชแท็กอีกหน้ามอสพลอยไทย
อ่า ฮะผับ เลย ครับ นี่ นี่ ขอดูสักนิดนึงไหมฮะ ขอดูกันสักหน่อย อันนี้ผัวหนูแยก 한국 사람, 한국 사람. 한국 사람이랑 태국 사람 싸우는 거야. 한국 사람, 한국 사람.
คลิปเต็มมีการแชร์กันเยอะมากเลยนะฮะ
โดยเหตุการณ์ในภายในคลิปมีกลุ่มคนไทย
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกันกลางถนนท่ามกลางรถที่ขับผ่านไป
ผ่านมาในประเทศเกาหลีเนี่ยพร้อมกับทั้งยังตะโกนเสียงดังว่า

ตามมาด้วยกระแสวิภาควิจารณ์อย่างหนักเลยฮะ

วันนี้มาดำอ่านข่าวรู้สึกจะเป็นหน้าผับหลังผับเลิก

ชาวเน็ตเนี่ยที่อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
มาคอมเมนต์ชี้แจ้งว่าเขาไม่ได้ตีแย่งผัวกัน
ผู้ชายเกาหลีคนตัวอวบเนี่ยผลักน้องคนใส่กระโปรงล้ม
เพื่อนเลยจะเข้าไปลุมตีผู้ชาย
ที่ผลักคือผู้ชายไปผลักมา

คนนี้ผัวหนู เขาไม่เกี่ยว กลับบ้านไป เออ ผัวกัน คือหลังจากพักคือมี อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนผลัก เดี๋ยวกลัวว่าจะไปตีผิดคนไง ผัวหนูไม่ได้ผลักเขาจะลุยไอ้คนที่ผลัก
ผู้ชายไปผลักนาง เสร็จแล้วปุ๊บคนก็คงจะแบบว่า คนจะไปช่วยไปช่วยผู้หญิงนั่นแหละ ปรากฏจะไปตีผัวนางนางก็เลยตะโกนคนนี้ผัวหนูคนนี้ผัวหนูไม่เกี่ยว อ่าผู้ชายเกาหลีไปผลักนาง ผู้หญิง อย่ามาทำ ไม่เกี่ยว คนที่โดนผลักอะก็คงบอกว่า คนนี้
ผัวหนูไม่อย่า กัน ไอ้คนผับไปแล้ว ถูกนะก็เลยเข้าใจผิดกันแบบนี้นะแต่มดดำถ้าไปก็ตะโกนในผับเลย คนนี้ผัวหนู คือตะโกนตั้งแต่ในผับเลยไม่ต้องตะโกนว่า ไม่แต่เขาบอกเขาบอกเป็น
ผับไทยในเกาหลีคุณแม่ ผับไทยในเกาหลีเหรอเขาบอกเป็นหน้าผับพี่ไม่ได้อ่านข่าวถึงขนาดนั้นว่า เป็นผับไทยในเกาหลีคุณแม่ ถึงว่าคนไทยก็เลยไปเที่ยวที่นี่เยอะไงคุณแม่ บอสผับไทยในเกาหลี
อันนี้ต้องไปถามอยู่กันหมดเลยดาราอยู่เยอะ นักท่องเที่ยวหรือว่าคน
ไปทำงานที่นั่น น่าจะน่าจะ มากกว่า ก็ไม่รู้ น่าจะรวมๆกัน ดีไม่ดี
พี่บุโกะก็อยู่ในนั้นแหละ คุณม้าก็อยู่นะ คุณม้าอยู่นู่น คุณม้านางกินนางนางเน้นเกณฑ์ พี่ม้าพี่ม้าอยู่แถวนั้นหรอกเพราะ

เพราะกลัวหน้า กลัวหน้าโดนลูกหลงไงไปออกออกก่อนเลยหลังร้าน เมาไม่คิดไม่คิดว่าเขาจะกลับมารู้เลยนะ ดาราอยู่
ช่ไหม เบลเยียม กลัวโดนบุ๊บ เออ อยู่นู่นกันหมดเลย ใช่ แม่ต้นหอมไปด้วย แม่ต้นหอมไปเนรมิต ต้นหอมก็ไป
พาแม่ต้นหอมไปเนรมิต ใช่ใช่ใช่อ๋อเหรอ
ไปเสกหน้าใหม่ ไปเสกหน้าใหม่นะรอดู
นะฮะ เอามาตามข่าวเรื่องฮากิบิสหน่อยนะคะ

ก็จากสถานการณ์พายุใต้ฝุ่นฮากิบิส

เรียกว่าเป็นลูกใหญ่ของโลกเลยนะฮะ
เมื่อวันที่ สิบสอง เนี่ยก็ทำให้เกิดเกิดเนี่ยความเสียหายในประเทศญี่ปุ่นหลังจากพัดผ่านไปนะฮะ
แม่น้ำสายหลักก็เอ่อล้นทะลักท่วมที่พักบ้านเรือนของประชาชนหลายแห่ง
แล้วก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าและไม่มีน้ำใช้
สามสิบเอ็ด ศพเบื้องต้นบาดเจ็บกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบรายแล้วก็สูญหายไปสิบห้าคน
และประชาชนเนี่ย ห้าหมื่นสองพัน ครัวเรือนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้
ขณะนี้ทางการญี่ปุ่นก็เร่งให้ความช่วยเหลือแต่เขาเร็วมากนะเธอ

ใสแบบอูอิจฉาแบบขยะไม่มีนะ

ทั้งเด้งและผลกระทบจากไต้ฝุ่นฮากิบิสเนี่ย
พายุนั้นเคลื่อนตัวผ่านญี่ปุ่นไปออกออกไปทางตะวัน

เมื่อวานนี้แล้วก็ท้องฟ้าตอนนี้ก็แจ่มใสแล้ว
ประชาชนก็ออกมาเก็บกวาดซากความเสียหายที่เกิดขึ้น
อิทธิพลของพายุลูกนี้เนี่ยญี่ปุ่นรับความเสียหายอย่างหนัก
รายงานข่าวระบุว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
แม่น้ำถึง๑๔๒สายนั้นของภาคกลางเฉยเนี่ยนะฮะ
ก็ล้นตลิ่งรวมทั้งภาคเหนือด้วยก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
มีประชาชนจำนวนมากติดอยู่บนหลังคา
ทางการก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ทยอยช่วยเหลือแล้ว
ส่วนของไฟฟ้าก็เริ่มกลับมาใช้ได้ตามปกติในหลายพื้นที่
มีเพียงบางส่วนที่ยังจมน้ำอยู่ใต้น้ำตรงตรงที่เป็นที่ลุ่มๆเขาเนี่ยนะฮะ

บริษัทการไฟฟ้าโตเกียวเปิดเผยว่ากำลังซ่อมแซมและกู้
คือระบบจ่ายไฟเนื่องจากมีไฟฟ้าดับอีก
กว่า ห้าหมื่นสองพัน ครัวเรือนในกรุงโตเกียวและพื้นที่โดยรอบ
ก็เขตเนี่ยคนไทยเขาคุ้นๆนะกุนมะไซตามะ อิบารากิโทจิกิ ยามานาชิ
ชิสุอะแล้วก็เนี่ยชิบะเนี่ยคุณเราคุณ

จังหวัดที่รับผลกระทบอย่างมากก็มีถึง สิบเอ็ด จังหวัด

พายุระดับนี้บาดเจ็บก็อย่างที่บอกนะฮะ
คนตอนนี้ศูนย์หายเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด คน
หนึ่งในผู้เสียชีวิตนั่นคือคุณยายไปเจ็ดสิบเจ็ดปี
ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดของการกู้ภัย
คือมาดึงคุณยายออกจากบ้านที่ถูกน้ำท่วม

แล้วดึงเฮลิคอปเตอร์ตกลงมาคุณตกน้ำ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เป็นรายเดียวที่ ฮะครับผม สูญเสียของชาวญี่ปุ่นนั่นเอง แต่เขาเตรียมพร้อมกันมากแล้วเขาพร้อมนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เขารับรับมือแบบเตรียมตัว
รับมืออย่างหนัก แล้วมันก็เลยเกิดความสูญเสีย น่าจะ เป็นความสูญเสียน้อยที่สุดอะ ผมว่า ถูกต้อง ใช่ หรือ ว่าจะมีเนาะจากพายุระดับนี้นะ ซุปเปอร์ ไต้ฝุ่นใช่ อะ ซุปเปอร์ ไต้ฝุ่นความกว้างของมันเนี่ย ใหญ่กว่าประเทศไทยนะใช่ไหม สองสองพันกิโลเมตรรัศมีมันนะ ซึ่งเขาบอกเป็นพายุรุนแรง แบบ รุนแรงระดับ โลก ใหญ่ กว่า ใช่ อืม ใช่ สองพันกิโลเมตร ซึ่งก็แปลก คนไทยอยู่กัน เยอะด้วยนะ คนไทยไปเที่ยวกันเยอะด้วยนะ เออบอยถกลเกียรติ ไม่แล้วเขา เขาไปอยู่กันนั้นแล้วแล้วบ้านที่เขาแบบจัดให้คุณแม่ถ้าเกิดแบบเกิดอะไรขึ้นบ้านที่แบบบ้าน
เรียกว่าบ้านบ้านหนีภัยบ้านที่ อพยพอะ เออดูแลดีมากนะคุณแม่เขายังบอกเลยว่าถ้าเกิด ไม่ได เป็นขั้น
เข้าที่ญี่ปุ่นเข้าที่อื่นน่าจะเสียหายมากกว่านี้ ก่อนพายุจะถึงนี่มีแผ่นดินไหวเบาๆใส่กันอยู่ ห้าจุดเจ็ด ซึ่งก็แบบว่าคนไปเที่ยวกันอยู่เนื่องจากมันเป็น long weekend คนก็จองตั๋วกันมา อ่าแล้วก็อยู่
มันเป็นช่วงเปลี่ยนกำลังเข้าหนาวไงแม่มันก็จะแบบคนจะนิยมไป ใช่ จากนั้นพอพอเลยไป แดดออกเฉยเลยพี่บอยอะเออลงไอจีอะ เพราะคนชอบเริ่มไปช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยว high season
ก็จะแพงมาก ทุกอย่างแพงหมด แพงแล้วทุกอย่างแพงหมดเลย นะครับผม ไปค่ะ แองจี้น่ารักว่ะแองจี้ขอบคุณเขาหรือยัง อืมนะ อยู่จากปทุมธานี โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ น่ารักแล้วรักเราเปล่าอะ โอ้แต่ พี่ใหม่อ่าพี่เหมียวตัดผมใหม่สวยมาก เออลืมไปคุณคุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าเขาไม่อยู่อย่าไม่ต้องพูดถึงเขานะคะเขาบอก โอ้ยเขาส่งรูปเอ่อประตูชัยมาจาก
เขาบอกว่าช่วงนี้ก็ดูแลไปก่อนไม่มีใครจัดการมดดำได้หรอกเขากลับมา
จากเยอรมันกุตเทนทาก ช่วง หน้าโอ เคถูกนะครับอะเดี๋ยวเบรกก่อนแล้วกันช่วงหน้า ถุงช่วย กันเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้คนที่อยู่บนโทรศัพท์แล้วดูออนไลน์อยู่พื้นที่ที่จะเข้ากรุงเทพมหานคร ตอนนี้เออ ตรง
เป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้บอกบางปะอินบางปะอินติด เส้นนอก บางปะอินติดมาก ถูกต้อง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโจรแสบฮะขโมยถุงยางครับ ขอนอกเรื่องสักนิดนึงก่อนเกี่ยวกับช้าง ใช่ค่ะอันนี้ วันนี้ไทยรัฐออนไลน์เขาได้ลงกันนี่แองจี้จ๋าขอโทษนะ
นี่นี่นี่ นี่นี่ที่ เราเคยเล่า พี่พี่เหมียวเคยเล่า เกี่ยวกับว่าจำได้ไหมช้างสิบเอ็ดตัว ที่ตกน้ำตก เดี๋ยวจะให้ดูที่ ที่ช้างน้อยค่ะ ครับ
นะฮะเหวนรกเนี่ย ซึ่งวันนี้ก็มีการทำพิธีทางศาสนาฝังกลบซากนะฮะช้างป่า เหวนรกสามเพิ่ง
ได้สามตัวนะพี่ ค่ะก็นี่เขาก็ชำแหละเป็นชิ้นชิ้น นี่นี่ มดดำเนี่ย นี่นี่อัน นี้คือตัวน้อยตัวน้อย ที่ที่ ที่แบบว่า นี่คือ อายุ อายุยังไม่ไม่กี่ปีนะลอย แบบอืดแล้วว่าตัวซีดแล้วอะ เนี่ยเนี่ยฮะ ฮะ นี่ นี่อะพี่เหมียวนั่นไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้ว กันตรงนี้ครับ ที่ ตัว เล็กสุด ฮะ ซึ่งก็บอกรอง อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะฮะเป็น ประธานพิเอามา
ธีเปิด กลบซากช้างป่าเหวนรกเนี่ยเพศเมียสามตัวแรก แล้วก็มีการนิมนต์ พระสงฆ์เนี่ยสี่รูปนะฮะประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยโดยพูดถึงภารกิจว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยแบ่งเป็นสามชุดโดยชุดที่หนึ่งเนี่ยจัดเก็บรายละเอียดซากตัวที่สามให้แล้ว เสร็จ ชุดที่สองเนี่ยเดินสำรวจเข้าไปที่ยังตัวที่สี่ ฝังละ ค่ะ นี่ชั้นล่างค่ะ ครับ
นี่ก็เป็นการกลบไว้แล้วเพิ่งได้แค่สามตัวแรก คือเขารอไหลมาตามน้ำเหรอพี่เมีย ไม่ไม่ไม่ไหล
แล้วเพราะว่ามันติดขัดอยู่ตามซอกหินแล้วไม่ไหลที่แรกกะว่าน่าจะลงมาถึงเขื่อนขุนด่านเลยไม่ลง ใช่ค่ะเป็นแล้วก็แล้วก็บาดเจ็บเนี่ยมีอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็มีระดมกันไป เนี่ยทุกคนคือหายใจลำบากหมดเลย
ช่วยหลายหน่วย อยู่ แล้วเอาปูนขาวรู้ที่มดดำให้ดูเมื่อกี้เอาปูนขาวโรย ไม่ให้เน่า เอ้ ยไม่ให้เหม็น เจอหมดแล้วฮะแต่ว่าการจะเอาลง มามา ตัดเนี่ยยากเพราะว่ามัน เป็นป่านี่คือปีนขึ้นไปแล้วต้องไปตัด ไปชำแหละ เป็น ชิ้นๆ ใช่ฮะ แต่ต้องเขาก็ชันสูตรอืมนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลัง ตระเวนหาอยู่ป่ะครับพี่หมวดพี่เหมียวฮะ เคลื่อน ย้ายอืมใช่ต้องชำแหละใช่ไหมแองจี้อันเนี้ย ต้องชำแหละ นี่
ผม ครับมาถึงเรื่องต่อไปบ้างดีกว่าไปดูโจรแสบฮะคุณผู้ชมครับถุงยางยังขโมยฮะโจรแสบย่องเข้าปั๊มน้ำมันกลางดึกครับไปงัดตู้หยอดเหรียญ เหลืออีกเก้า เหลืออีกเก้า

ยางไปด้วยนะครับ สงสัยต้องไปใช้ต่อนะฮะเมื่อเวลาตีหนึ่งครับของเมื่อวานวันนี้นะฮะร้อยตำรวจเอกอำนาจสายเครือปันนะครับรอง
สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางรับแจ้งเหตุ คนร้ายเนี่ยเข้าไปในปั๊ม
ยางนะครับก่อเหตุงัดตู้หยอดเหรียญขโมยเงินเหรียญแล้วก็ถุงยางอนามัย
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมเจ้าที่สายตรวจเหตุเกิดที่ปั๊มปตทนะค่ายสุรศักดิ์มนตรีริมถนนลำปางงาวนั่นเองตำบลพิชัย
อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เจ้าที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบบริเวณห้องน้ำด้านหลังปั๊มครับคุณผู้ชมฮะ พบตู้ หยอดเหรียญเมื่อสักครู่นี้สำหรับอื้อ ฮือ
ซื้อถุงยางอนามัยมีร่องรอยถูกงัดโดยคนร้ายเนี่ยใช้ครีมตัดเหล็ก แล้วก็พังตู้แล้วก็ถุงยางอนามัยเนี่ยจนเสียหายหมด ยากกว่า
ยี่สิบบาทไหมวะ ยี่สิบบาทอะ นี่มันตู้เหล็กเลยนะเฮ้ย นะฮะเขาคิดว่าเงินอยู่ในนั้นเยอะไงพี่เหมียวตรงเนี้ยตั้งใจอันแรกเนี่ยกะว่าเออจะขโมยเงินก่อนแน่นอน ถูกต้องนะครับผมตรวจสอบ เงินน้อยเอาทุกอย่าง
จะมาไม่ต่ำกว่า สอง คน โดยคนหนึงเนี่ยลงมืองัดตู้หยอดเหรียญและคนน่าจะคอยดูลาดเลาเพราะว่าห้องน้ำดังกล่าวมีคนมาใช้บริการเข้าออกอยู่ตลอดเวลาครับ คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะลง

คืนของวันที่ผ่านมา หลังจากนี้เนี่ยเจ้าที่ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มแล้ว
ก็จะเก็บลายนิ้วมือแฝงนะครับบนตู้หยอดเหรียญ บนถุงยางอนามัยด้วยนะฮะ เก็บ ลายนิ้วมือด้วย ยี่สิบบาท มันคงอยู่หรอกเดี๋ยว ก่อนนะ มันอันเท่าไหร่อะ หยอดร้อยอันได้เท่าไหร่ หมายถึงว่าตัง ยี่สิบบาทหยอด
จะได้สักเท่าไหร่ ก็เท่านั้นเอง สองพันไง อุ้ย สองพัน แต่
จะได้ถึงร้อยอันหรือเปล่า อ่าคนยังไม่ได้มาซื้อใช่ไหม เลยเอาถุงยางไป ใช่ แต่ถ้าเด็กวัยรุ่น สองพัน ก็เยอะแล้วนะ เขาก็ไปกินวงกินเหล้านู่นเขาก็ได้เยอะอยู่ แต่ค่าค่าค่าที่
แพงกว่าไหม ถุงยางเหรอพี่ว่าน่าไปใช้
น่าไปใช้แหละอืมหรือไม่ก็เอาไปเอาไปขายถูก ๆอืม ผมก็ไม่ ต้องเอา ไปขายนั่นแหละ แต่ขายก็คนก็จะจับได้สิว่า รับซื้อของโจรแม่ เออ เออ ทำไมก็ใช่ ใช่ เออใช่เนาะ ไม่แต่ งัดยากกว่าไหม มันตัดเหล็กซะขนาดนั้นเลยอะ นั่นน่ะสิ เธอไปไปเอา แฉลงเนาะบอกน้องๆ โทรมาหาพี่ มดดำเถอะ โอนไวกว่าอีก ไม่ แต่ว่า ตู้ถุงยางแบบเนี้ยมันเป็นเหล็กบาง
มด มันไม่ใช่เหล็กนะมันไม่ใช่เหมือนแบบตู้เติมเงินหรือตู้ ใช่ ไม่น้องๆอยู่ลำปางค่ะเดี๋ยวพี่ให้เบอร์โทรพี่มดดำ พี่ว่าหนูโทรมาหาพี่มดดำโอนไว ทำไมอะ
กว่าหนูงัดอีก หนูงัดใช้เวลาเป็นสามสิบนาทีพี่มดดำโอนไว ใช่ จริง แล้วเดี๋ยวถุงยางพี่มดดำสั่งไลน์แมนเอา แป๊บเดียวแป๊บเดียวเออไม่ต้องรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมาไลน์แมน มันเยอะไป ฉันสงสัยเรื่องหัวแอนจี้แปลว่าอะไรอะ มันคืออะไรหลอดอะ หรือดินสอ เออ ทำไมคะแม่ เอาหลอด กระดาษ ใช่ค่ะ กระดาษรักโลก ลดโลกร้อน ใจอะร้อนกว่าโลกแล้วตอนนี้ แล้วก็ระบายสี ดูเกาหลีเนาะ นี่วันนี้ฮันกุงไม่นาง
มีอีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะแค่
เต่าคานผ่านข่าวเต่าอะคานข้ามถนนอะ ก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะเหลือเกินวันนี้ นะครับผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านของนางคำคล่องแคล่วอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยอยู่ ที่บ้านใหม่สามัคคีในในเมืองจะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา โคราชเนี่ยก็แป้ง มาแล้วไง นะ เป็นข่าวทำไมอะเพราะชอบ ชื่อยังเลย โอ้นามกุลดีโอ้ใหญ่เลย ทา แป้งอะ แซ แล้วไงอะ อ่า โ หฮะมีชาวบ้านกำลัง

กว่า เพราะคนไปมุงดูเต่า ไปมุงดูเต่าเพราะว่าเต่าตัวนี้ขนาดใหญ่อยู่ที่หน้าบ้านของนางคำโดยบางคนเนี่ยก็เรียกว่าไปถึงเนี่ยไม่ทันนี่ไงนี่ไงทำไมถึง ขาว นี่ไง ทำไมฮะ อ่า มาแล้ว โอ้ โหแป้งลงแล้วนะ ฮะ ถูก แล้วอยู่เดี๋ยว ก่อน ใจเย็นนี่ ไง นี่
สุกด้วยแป้งเย็นลงด้วยนะ ครับผม หนาวดิปิ๊กลี่อะ นี่ หนาวหนาวนี่
จากความยาวเนี่ยจากหัวสุดสุดหางวัดได้สิบแปดจุด
กระดองเนี่ยกว้างสิบหกนิ้วชาวบ้านจึงต่างนำตัวเลขเนี่ยไป
เสี่ยงโชคตามความเชื่อของแต่ละบุคคลขณะที่บางคนเนี่ยหลังจากทาถูกระดองเต่าแล้ว
เขาบอกเขาเห็นนี่เห็นไหมฮะ

ไปแล้วเออกูเดินของกูแบบว่าผมเดินของผมธรรมดา
นี่โดนทั้งยกโดนทั้งโรยนะฮะ

นางคำผู้เป็นเจ้าของเต่าเนี่ยเขาบอกว่า
ลูกชายของตนเองเนี่ยได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปท้ายหมู่บ้าน
พบเต่าตัวดังกล่าวเนี่ยกำลังเดินมาขวางถนนอยู่
ลูกชายจึงได้ลงจากรถแล้วก็จับเต่ามาไว้ที่บ้าน
ตนจึงนำมาเลี้ยงไว้ในกระมัง
พอชาวบ้านทราบข่าวเท่านั้นแหละก็แห่กันมาดู
พร้อมกับนำแป้งมาถูเพื่อหาเลขเด็ดไว้เสี่ยงโชค
จึงคิดว่าเต่าตัวนี้คงมาให้โชคให้ลาบ

ครับผมเต่าบอกว่าถามเต่าก่อน
ใช่นะฮะเดินมาปกติธรรมดานี่ออกไป

กลายเป็นเต่าหิมะไปแล้วนะครับผม

เพราะว่าแขนเขาสั้นขาเขาสั้น

ขยับไปได้นิดหน่อยถ้ามันเจอหินหินอะไรก็พลิก

อวัยวะต่างๆ มันก็ลงไปที่กระดองหมดใช่ไหมฮะมันทำ

เขาจะอาศัยน้ำที่มาพัดตัวเขา
เหมือนกับคนเราที่บอกว่าชอบเอาเต่าไปปล่อยตามแม่น้ำ

เต่าบางทีมันไม่ใช่เต่าน้ำเออ

บางทีต้องปล่อยไว้บริเวณริมตลิ่ง

เอาหน้าที่แบบว่าลงน้ำไม่ได้ใช่ไหม
สาธุอย่าให้เลขเขาออกเลยแม่

สมมุติถ้าเกิดไม่ถูกคนก็จะปล่อยน้องเขา

เหรอแล้วจะไปปล่อย ไม่มันต้องตามสามงวดเองจี้ เอาพี่ชาวอยากสิสงสารน้องเต่าควรได้ไปที่อื่น
เอานะก็ต้องเน้นเลขเต่าที่ให้มาสลากกินแบ่ง

อนปล่อยฝากล้างแป้งหน่อยนิดเดียว สงสารมัน

ส่วนที่ภูทับเบิกนะฮะวันหยุด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เกิดอะไรขึ้นคะ
ปรากฏตั้งแต่หกโมงเช้ารถยนต์นักท่องเที่ยวจำนวนหลายพันคัน
ทยอยจากที่พักเนี่ยเขาก็ไปพักกันเป็นหมื่นคน
แล้วหกโมงเช้าออกพร้อมกันรถติดหนึบตั้งแต่ปากทางเข้าหมู่บ้านทับเบิก

หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงไม่ขยับเลย

เริ่มขยับได้เพราะว่าตำรวจต้องมาจากตำรวจภูทรลมเก่า
จากข้างล่างเลยนะขึ้นมาแล้วก็มาระบายการจราจร
จากหกโมงเช้าเริ่มระบายออกถึงสิบเอ็ดนาฬิกา
จึงเริ่มไหลลื่นใช้คำว่าเริ่มไหลลื่นนะไม่ได้ไหลลื่นทันที
มีรายงานข่าวว่าวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย
นักท่องเที่ยวหมื่นคนทยอยขึ้นภูทับเบิกเพื่อพักค้างแรม
ไม่เป็นไรตรงไหนว่างกางเต็นต์เลย

ก็บ้านเขาอยู่นั่นแล้วเขาขอกลับบ้านกันหมดเลยเนี่ย
แล้วคืนนี้ใครจะมาทำทีวีให้ฉันเนี่ย ตอนเช้า

ออกมาเจอรถทุกคันออกมาพร้อมกันหมดเลย

ที่พักไม่พอเต็นต์ให้บริการก็ไม่พอ
ก็กางริมถนนตรงไหนมีลานกางหมด

ที่นักท่องเที่ยวนำเต็นต์มาพักจนแน่นไปหมด
ล้วนแต่ทำให้เกิดเป็นปัญหาเนี่ย
ปัญหาใหญ่คือเวลาจะออกออกพร้อมกัน
ทำให้รถติดแล้วแล้วเกิดอุบัติเหตุ

ไม่เคยไปที่แบบตอนกลางคืนแล้วไม่มีที่นอนอะ
คือเมื่อก่อนเขาชอบไปจัดเทศกาลดนตรีใช่ไหมคะ เขาใหญ่
เขายงเขาใหญ่เขาค้อเขาอะไรเต็มไปหมด

ก็ไปเคาะห้องใครไม่รู้ก็ไปนอนเขาเขาก็แบ่งที่นอน

ปากเต็นท์ติดกันเกาให้ดีให้เคลียร์ก่อน
แล้วใครแล้วใครคิดว่าจะไปโรแมนติกไม่โรแมนติกแม่
แต่ว่าวัยรุ่นหรือคนบางคนที่
หมายถึงว่าคนที่เขาไม่ได้ทำงานอย่างพวกเราที่เจอคนเยอะเนี่ย

ไม่งั้นก็ไม่ไปกันหรอกจริงนะมดดำ
มันเหมือนเป็น งานแบบ งาน ใหญ่ๆ อ่า เขา ชอบ เออมันมัน สนุกอะ
กับการที่ไปเจอ คนเยอะ ๆใช่แล้วก็มาฟีลเดียวกัน
เหมือนกันเราไม่ชอบเพราะเราชอบคนน้อยชอบสบาย
อ่าฮะนะครับผม ไปก็สะดุ้งอยู่ไหมไปเปิดเจอใคร
ติดชั่วโมงนึงบ่นยิ่งกว่าอันนี้เขาติดห้าชั่วโมงเขาก็อยู่กันนิ่ง
กินข้าวเหนียวไก่เสร็จแล้วก็วกรถยูเทิร์นกลับดีกว่า
ชั่วโมงกินเบาะรถแล้วเช้าไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ก็คือกินในรถนั่นแหละเสพบรรยากาศเสร็จแล้วก็กลับเลย
ฟิลเวลาเราไปร้านไหนเอาเต็มค่ะเต็มค่ะ
หมดอยู่แล้ว เจก็ต้องแทะยางอะไหล่แล้วล่ะ

ของไม่มีในเชลล์เลยจริง

เพชรบูรณ์ไม่มีมะขามเปรี้ยวอยากกินมะขามเปรี้ยวไปซื้อจากอำเภออื่น

มันมีแต่มะขามหวานใช่ไหมใช่ก็ถึงบอกว่า

ก็อยากออกออก มันเริ่มหนาวเพราะวันนี้เขาประกาศเป็นหน้าหนาวแล้วใช่ไหม ใช่แล้วครับ กรมอุตุประกาศฤดูหนาวประเทศไทยเริ่ม สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ สิบเจ็ด กี่วัน
หนาวกว่าปีที่แล้วด้วย

นะครับเนื่องจากอุณหภูมิเนี่ยต่ำสุดบริเวณประเทศไทยตอนบน
จะลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไป

ประกอบกับลมที่พัดปกคลุมในบริเวณประเทศไทยในระดับล่างเนี่ย
มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อย เมตรถึง สามพันห้าร้อย เมตร
ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้ครับ

ส่วนลมระดับบนที่มีความสูง ห้าพัน เมตรขึ้นไปเนี่ย

รวมทั้งปริมาณและการกระจายของฝน
บริเวณณประเทศไทยตอนบนลดลงด้วย
ลดลงอย่างต่อเนื่องสำหรับภาคใต้
ยังมีฝนตกยังมีคงยังคงมีฝนตกชุกนะครับผมแล้วก็หนาแน่นต่อไป
ทั้งนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าอากาศจะหนาวเย็นกว่า

หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วัน สามเกือบสี่ ถูก อืมก็สามสี่เดือน สี่เดือน
โดยอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศา
คุณหลอกดาวหรือเปล่า เรื่องจริงกรมอุตุเขาบอกมา
ฝุ่นล่ะ ดาวจะได้ไปเอาโอเวอร์โค้ด
ไม่มี คุณเอาใส่เลยรีบใส่วันที่หนาวปุ๊บเลย
โค้ดแปลว่าเสื้อโค้ดของคนโอเวอร์
อ๋อเหรอฮะที่ตัวยาวนะครับผม

ทำไม เงินเดือนออก ไม่ใช่ ไม่ใช่อากาศ
หนาวมากนะครับผมนึกว่าเงินทอนนะฮะ
ทั้งคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยนะครับผมอ่า
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสและ
จะสิ้นสุดฤดูหนาวในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับ

ประชาชนเนี่ยเตรียมความพร้อมรับมือกับสภาพอากาศ

เขาบอกแต่ละเอางี้ดีกว่าแต่ละพื้นที่บางที่เขาก็เริ่มแล้วนะ
บางปะอินขาเข้าฝนตกรถติดหนัก มากฮะ นี่ เอา ค่ะ ครับ
แต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างที่ตอนนี้กำลังเดินทางขาเข้ากรุงเทพ

ที่เหนือเริ่มหนาวใช่ไหมเขาบอกอีสานก็หนาว
เมื่อวานมีคนโทรมากลับมาบอกพี่มด กลาง คืนหนาวหนาวเลยเป็น หนาวเลย

อืม ผิงไฟ แล้วก็กินข้าวจี่
พี่หนูเคยไปหนองคายตอนหน้าหนาวอะ

ตัวเองเป็นคนที่ชอบอากาศเย็นยังต้องใส่เสื้อหนาว

ตอนเที่ยงยังแบบว่าเหมือนเปิดแอร์ตลอดทั้งเมือง

ตอนนี้เขาบอกว่าปีนี้ที่บ้างไฟไม่ค่อยขึ้นเพราะน้ำน้อยนี่ไง

คนโบราณเขาจะบอกว่าถ้าน้ำถ้าน้ำท่วมเนี่ยจะหนาว
แต่ว่ามันท่วมแต่อีสานไงท่วมแต่อุบล
ปกติมันต้องท่วมทางภาคกลางต้องท่วมหมดเลยนะ
ไม่แต่ตอนหน้าหนาวอะตอนหน้าหนาวซะส่วน
เดี๋ยวมันต้องไปลุ้นอีกทีตอนน้ำเต็มตลิ่งใช่ไหมวันลอยกระทงใช่ไหม
ว่าน้ำมันจะขึ้นอีกหรือเปล่าตอนนั้นเอง
แต่ฮะก็เป็นข่าวดีนะถือว่าได้แบบสัมผัสบรรยากาศแบบสามเดือนสี่เดือนเต็ม
เพราะว่าบ้านเรามันน้อยมากกว่าจะเจออากาศแบบนี้
อยากหนาวบ้างถูกเพราะถ้าหนาวแล้วผลไม้จะดี

โอเวอร์โค้ด อ่าครับผม อ้าว

เมพิชชนาธิ์บอกไม่โสดแล้วนี่ไงเจ้าของเบนซ์ออโต้
เซอร์วิสตรงข้ามไทยรัฐนี่เลย เอาจริงเหรอ?

ข้ามหน้าหน้า โอ้โห ตรงข้ามไทยรัฐ Must have ไกลเขาไปมองคนใกล้ๆแถวนี้แม่เนาะ

นี่ไงก็เมื่อก่อนไปซื้อรถกับเขาไง

เป็นประเด็นร้อนก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องเมพิชนาธ
เขาบอกว่าโอเคแหละก็โสดมาตั้งนาน
เขาไปเปิดตัวที่เกาหลีด้วยนะ

ระดับผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยก็คือเขาชอบไปเรียนกันเนาะมันก็เป็น ใช่ก็คือเจ้าของเบนซ์ออโต้เซอร์วิสตรงเนี้ยตรงข้ามเนี่ย บิ๊กอัครวัตรเนี่ย

แล้วก็ก็ว่าจะไม่รักแล้วก็แพ้
เรื่องของเรื่องเมื่อเปิดตัวกันไปว่าโอเคล่ะ

อัครวัฒน์เนี่ยนะฮะคงสิริการเนี่ย
ก็มีบุคคลอ้างว่าเป็นคนสนิทของฝ่ายชายเนี่ย
ออกมาบอกว่าสาวเมย์ไปฉกหนุ่มบิ๊กมาจากแฟนสาว
ซึ่งเขาบอกว่าในรูปก็มีแฟนสาวของหนุ่มบิ๊กอยู่ด้วย

เขาว่ากันว่าแต่นี่ก็เห็นมีสองคนนี่

เขาก็บอกว่าคุณเมย์เนี่ยไปฉกหนุ่มบิ๊กมาจากแฟนสาวที่คบหากันมากว่าสิบกว่าปี
ทางหนุ่มบิ๊กก็ได้ออกมาตอบโต้ได้ยืนยันว่าตนเองเนี่ยโสดนานแล้ว
แต่แต่ก็โสดจริงแหละบิ๊กมันก็โสดมาสักพักนึงแล้วมั้ง

ล่าสุดสาวเมย์ออกมาเคลียร์ด้วยการโพสต์รูปคู่กับหนุ่มบิ๊กลงไอจีนะ

สำหรับข่าวไม่จริงก็เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้นะคะ

ครั้งนั้นต่างฝ่ายต่างมีแฟน
เคยเอาแฟนมาแนะนำกันมีไปทานข้าวกันไปเที่ยวด้วยกันบ้าง
คุณบิ๊กและอดีตแฟนของเขาเคยหุ้นทำร้านสูตรตัดสูตรอะนะ

มาวัดสูตรให้ที่ร้านอาหารเมย์ก็ช่วยใส่โปรโมทร้าน

ใส่ไม่เคยไปร้านสูตรนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว
สองคุณบิ๊กโสดตั้งแต่เดือนมกราคมหลังโสด
เมย์ก็ไม่ค่อยได้เจอแฟนของเขาเท่าไหร่
ครั้งสุดท้ายที่ร้านคาเฟ่ดอกไม้ก่อนวันวาเลนไทย
คือเมย์ก็ไปหาซื้อดอกไม้ให้แฟนของเมย์
แล้วก็แฟนของคุณบิ๊กที่เลิกกันไปแล้วก็แวะมาทักทาย

แต่หลังเนี่ยไม่ค่อยได้เจอส่วนตัวเมย์เริ่มมีปัญหากับแฟน
ตอนช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานางว่าอย่างนั้น
แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็โสด

มีผู้ไม่หวังดีอ้างเป็นคนสนิทแต่งเรื่องแบบผิด
และเพจที่ไม่ดีเนี่ยนำไปแชร์ด้วยข้อความชี้
ทำให้แบบว่าคุณเมย์เนี่ยเขาเสียหาย
รบกวนลบนะคะรบกวนลบให้หมดภายในสองชั่วโมงนี้นะคะ
หลังจากนี้ถ้ายังเห็นใครแชร์อยู่ผู้จัดการส่วนตัว
เนี่ยเมย์มันถนัดฟ้องอยู่แล้วล่ะนะฮะ
ถ้าใครเห็นอยู่เนี่ยนะนางก็จะส่งรวบรวมให้ปอททั้งหมดนะคะ
เมย์ไม่เคยไปแย่งแฟนใครนะคะ
ฉะนั้นก่อนจะดราม่าใครใช้สติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันหน่อยนะคะ
สวยขนาดนี้ไม่ต้องแย่งแฟนใครเนอะ นี่ ตบท้าย

เพราะว่ามันหน้าบ้านไงพี่เวลามันเอามาทำอะไรก็ง่ายไง
พูดถึงร้านส้มตำไม่ใช่พูดถึงร้านรถเบนท์แล้วแวะซื้อ
เวลาซ่อมอะไรอย่างนี้มันเป็น เลย ศูนย์ service
บีซีก็มีตั้งหลายคนเรียนยายแป้งก็เรียน

ส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจ
เจ้าของธุรกิจมาเจอกันเองเอาง่ายลูกคนร่ำคนรวยมาเจอกันเอง
หลังก็จะมีดาราเป็นยังไงอย่างวุ้นเส้นไปเรียนบ่อย
คุณแม่ส่งหนูไปเรียนบ้างสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ป้าเขาบอกคนที่จะไปเรียนเขาต้อง
ค่าเทอมแพงไหมแม่ ค่าใช้จ่ายเขาแพง

ค่าใช้จ่ายค่าทำกิจกรรมในคลาสเรียนอย่างนี้เหรอคะ?
คุณกึ้งเนี่ยก็แสดงกันอยู่ที่นั่น แล้วมันได้วิชาความรู้จริง
ได้จริง ธุรกิจใช่ไหม เขาก็ได้ก็แบบว่าเกี่ยวกับว่าทุกวันนี้คือเอาง่ายๆไปต่อยอดธุรกิจของคุณ
อย่างแต่ละคนถ้าสมมุติคุณไปถึง เจ้าของธุรกิจใหญ่ ๆ ของประเทศไทยอะ ต้องมีธุรกิจถึงจะ

เดี๋ยวก็ด่าเขา เอาคุณแม่

มีจะทำก็ฉันขอทำทีวีอย่างเดียวพอแล้ว
ไม่ใช่คุณแม่ลองเปลี่ยนบ้าง
คุณแม่กินแต่แบบเนื้อเนื้ออื่นเรากินเนื้อหงเนื้อห่านบ้างแม่
เขาจะตีฉันตายเดี๋ยวไปเข้าคุกไปจับตัวเขาจับเขาลูกแม่

พี่เขามีแต่แบบว่าพวกไฮโซจริง
พวกเจ้าของ แฮชแท็กมดดำตำแหลก

คุณแม่รอให้เขาจ่ายเงินซื้อคุณแม่บ้าง
มาดูความสวยงามของน้องเบลล่ารานี
ใจพระเอกหนุ่มเวียสุกลวัฒน์

เรื่องรำไปดูลีลาการรำของเบลล่านะคะ

ฝีมือเธอโอ้ไม่ธรรมดาเลยโอ้โหสวยมาก
คือว่าก่อนหน้านี้เคยลำถวายแด่พระพุทธนวมิ่งมงคล
ที่งานเฉลิมฉลองหอแก้วมุกดาหารที่จังหวัดมุกดาหารมาแล้ว
ส่วนปีนี้ค่ะมาที่พลพิสัยจังหวัดหนองคายนะฮะ
โชว์ความงามหยดย้อยขอเรียกว่าหยดย้อยจริง

ฉันก็ยังดูในไทยรัฐร่วมรำบวงสวงบูชาพญาพิสัยสัตนคราช
ที่มดดำบอกอะพร้อมกับนางรำกว่าพันชีวิตในงานประเพณีออกพรรษา
ไหลเรือไฟบ้างไฟพญานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ณลานนาคาเบิกฟ้าอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายดูสิดูสิ
สวยเนอะ มุมแบบดูมุมหน้าดูมุมหน้าดูมุมหน้าเธอ

ชาวบ้านท่องเที่ยวก็แห่แหนกันมานะฮะร่วมงานครั้งนี้
งานไหลเรือไฟบ้างไฟพญานาคโลก
ชมการระดำของนางเอกสาวชื่นชมในความงดงามอ่อนช้อย
ขอตบมือให้เบลล่าดูดีดูดีโอ้โหมุมแบบดูหุ่นเลย

เพราะว่าตอนที่เป็นภาพกว้างลำพร้อมพร้อมคนอื่น

เขาลำให้นาคีนะหนังนาคีดูดิ ดูหน้า ถูก
มีหลายเรื่องมีตอนอย่างน้องแต้วก็มีตอนไปรำแก้บนตอนหนังเรื่องใน
คีค่ะ แล้วก็มียาย่า ใช่ ก็จะเป็นดารา สวยๆ top ๆแบบไปลำนั้นนะคุณแม่ พี่เหมียวลองไปปีหน้า อ๋อใช่ใช่ ยาย่าลำสวยนะ แต้ว แต่แต้ว แต้วลำสวยมาก
เขาเล่นนาคีแล้วเขาทำงานช่องสามแบบ
เฮ้ยนั่นใครวะทีแรกเราไม่ได้เปิดเสียงไง

เผื่อบ้างไฟจะได้ขึ้นเยอะขึ้นก็ใช่ไงเผื่อบ้างไฟจะขึ้นเยอะขึ้น
คุณแม่มาก็จะรำเหมือนกันรำคาญ
พี่ม้าเขาลำงานอะไรสวยมากสวยมาก
นางชอบไปลำโขนลำโขนนะ ที่วังหน้าเขาเป็นเด็กนาฏศิลป์
เขาเคยไปลำเปิดช่องสี่บางขุนพรมนะคะ
เขาเป็นคนแรกที่ไปรำช่องสี่เปิดช่องสี่บางขุนพรม
ก่อนเป็นช่องเก้าสมท ช่องสี่ขาวดำ อ๋อเหรอ
สมัยนานมากแล้ว บางขุนพรมคือเมื่อก่อนไม่
บางขุนพรมไม่ได้บางขุนพรมอยู่ตรงสี่แยกบางขุนพรม
ช่องสี่บางขุนพรม ช่องสี่บางขุนพรมอยู่ตรงแบงค์ชาติ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ ค่ะ
ฮัลโหลพี่มาร์คแอนจี้เอาใหญ่แล้ว

สมัยแบบว่าพวก พิสมัยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ สมัยก่อน
ก่อนพี่นี้อีกมั้ง เดี๋ยวก่อนละครพี่ จะฟ้องให้หมด
ช่องสี่บางขุนพรมก็คือช่วงรุ่นพี่พี่สมัย

พี่เหมียวทันป่ะพี่เหมียว พี่เหมียวก็เป็นนักแสดงรุ่นสอง
ไม่ทันไม่ทันแต่ว่ารู้จัก
เพราะพ่อก่อนหน้าที่พ่อจะเป็นช่องเจ็ดสีเนี่ยคือช่องห้าขาวดำ
เมื่อก่อนไม่มีสี เป็นขาวดำ

เกิดแล้วอะบางคนยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลย
นี่นางเอกนี้มันเกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบ อะแก จริง
ตอนฉันเข้าวงการเด็กพวกนี้ยังไม่ตายจากชาติที่แล้ว

เออเกิดสี่สิบนะนางเอกสองห้า
บาโบ เขาก็ยี่สิบนะเกิดสี่สิบก็ยี่สิบแล้วนะใช่ไหม ถูก

ห้าสามเจ็ดก็ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด นับว่ารุ่นใหญ่แล้ว

พูดจาไม่เข้าหูครับน้องอาแมนด้าแฟนตัวเองนั่นแหละ
ถูกเมียสวนกลับพูดไทยชัดมากด่าชัดสุดๆนะครับ
ที่ประเทศสวีเดนแล้วก็ควงแขนภรรยาสาวแมนด้านะครับ
จัดพิธีฉลองมงคลสมรสที่ประเทศไทย
เมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาครับนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีหนุ่มบอยพิษณุนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยทั้งคู่จะได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
นะครับผมเพราะว่าฝ่ายชายเองเนี่ยก็อายุมากขึ้นทุกวัน จึงรีบมีทายาทมาเป็นโซ่ทองคล้องใจทำให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่คงต้องขอใช้วิธีธรรมชาติดูก่อน
หากไม่สำเร็จคงต้องพึ่งวิธีวิทยาศาสตร์นะครับและตอนนี้เนี่ยก็เดินทาง
ไหว้พระเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ในแต่ละวันเนี่ยในชีวิตคู่บอยพิษนุมักจะมีเรื่องราวนะครับ
มาแชร์กันให้แฟนคลับได้ชมกันตลอดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
มันมันนักมัน ไส้ ไหนดูซิ ถูก นะฮะ ล่าสุดทำเอาคนดูหลายคนต่างกั้นเสียงหัวเราะไว้ไม่อยู่ครับ
เมื่อพ่อบ้านใจกล้าอย่างหนุ่มบอยเกิดพูดไม่เข้าหูภรรยาขณะขับรถนะฮะ
โดยอแมนด้าได้ตอบกลับเป็นภาษาไทยด้วยเสียงที่ชัดเจน ฟังฟังฟัง

ชัดเจนมาก ไม่เพี้ยนเลย นะครับ อีกครั้งหนึ่ง นี่นะ ชอบอารมณ์
อยากตายไหมนะครับผม ถูกนะฮะ อีบอยทำอะไรเข้าไปล่ะ
ของภรรยาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถูก บางปูร้อนลงไม่มียุงเยอะ
นะฮะแล้วก็บอกว่าที่ภูทับเบิกอากาศดีมาก หมอกเริ่มมีแล้ว ตอนนี้ใช่ไหม
ได้รถติดห้าชั่วโมงเองอย่าคิดอะไรมาก
ก็ไปวันที่ไม่หยุด long weekend ดีกว่า อืม

คุณนิกคุณาทิพย์เนี่ยเราก็นึกว่าจบไปแล้วเนาะ

แฉว่าคุณพศเนี่ยค้างเงินหนึ่งแสนบาท
และไม่พอใจที่ไปคบหากับแตงโมนิดา
คือออกมา มาบอกเริ่มเวียงแล้ว
ทำให้อึดอัดขอฉีกสัญญาการทำงาน
ด้านคุณพศอานนท์ก็ทวงบุญคุณว่า
มีบ้านมีรถทุกวันนี้

ก็เปิดศึกกันแลกหมัดต่อหมัดเลยนะฮะ

ให้คุณพศเนี่ยไม่มีที่ยืนในวงการเลย อุ้ย คราวนี้พจน์อานนท์ก็
เดือดหนักเลยสินะก็ประกาศฟ้องจนนิกเนี่ยต้องออกมาขอโทษแล้วก็ขอโอกาสในการทำงานส่งผลให้ก็โอเคเด็กอะเนาะ
ก็รุ่นตั้งแต่แบบว่าปั้นใครต่อใครอะ

ใคร ฉันถามพี่พศดาราคนแรกที่เธอปั้นคือใคร
รู้จักเธอรู้จักหนึ่งวรเชษฐ์หนึ่งจาก ไอ้หนึ่งวร นั่นพี่พศก็เอารู้จัก เฮ้ย พี่หนึ่งวรเชษฐ์
เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ตั้งหลายคนอย่างเงี้ย ก่อนเขาไปดู
แถวสยามสแควร์ เขาบอกว่าทำเอาคุณพจน์เนี่ยเดือดประกาศจนนิกเนี่ยต้องออกมาขอโทษแล้วขอโอกาสในการทำงานจง
ส่งให้คุณพศเนี่ยอ่อนลงและบอกว่าจะไม่ฟ้อง
ล่าสุดนิกได้รับหมายฟ้องหมิ่นประมาท
และเรียกค่าเสียหาย ห้าล้านบาทฮะ เอาแล้ว
เปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวตั้งแต่มีเรื่อง
เราก็อยู่ของเราเฉยแล้วแล้วอยู่ก็ออกมาด่ามาว่าเรา
ก็เลยคุยกับทนายเดชาว่าถ้าผมจะทำแบบนี้
ได้ไหมเราก็จ้างทนายให้ดูแล
ถ้าผมเสียหายก็จัดการได้เลยตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของทนายความ
คดีหมินประมาทเนี่ยมันมีทั้งอาญาแล้วก็แพ่งเราฟ้องอาญาเสร็จเราก็ฟ้องแพ่งได้
เรียกค่าเสียหายแต่จริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการเงินหรอก
แต่เราแค่อยากจะบอกให้เขายอมรับว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาด่าเรา
เพราะเราเป็นผู้มีพระคุณกับเขาพูดง่ายนั่นแหละ
คือเราเป็นคนปั้นเขาขึ้นมาเราเป็นคนป้อนงานให้เขา
ทำให้ชีวิตของเขามีวันนี้มีบ้านมีรถขับ
แล้วอยู่นะวันหนึ่งมาด่าเรามาว่าเสียหายหาย
เราก็ไม่ยอมครับสังคมไทยกับผู้มีพระคุณจะทำผิดทำเร็วยังไง
ก็ต้องให้เกียรติผู้มีพระคุณก่อนแต่เราไม่ได้มาทวงตรงนี้
แต่คุณมาด่าผมทั้งที่ผมเนี่ยเป็นฝ่ายให้คุณ
เมื่อก่อนต้องยอมรับว่าเอ็นดูมากนะฮะสังเกตดูเขาเล่นหนังอยู่คนเดียว
เราไม่ได้ดูเด็กคนเดียวนะเราดูเป็นสิบคน
พอมาเจอปัญหาแบบนี้เราเสียใจเสียความรู้สึกแบบพูดไม่ถูกนะ
แล้วก็ไม่เคยมีใครทำกับเราแบบนี้

ทุกเรื่องต้องมีนิกอะหนังพี่พศอะ

ขัดใจเรื่องอะไรกัน เรื่องนี้เหรอมันก็คงจะแบบเออมี

พี่มดนะโทรมาหามดดำทำไม

พี่เสียใจ อุ้ย บ้า ไปทำอะไรเขา
ไม่รู้อะเบรกเดี๋ยวกลับมากันนะ เอาคุณแม่ทำไมเล่นเบรกล่ะคะหนูอยากรู้ความจริงนั้นคุยกันไม่เสร็จเลยคุณแม่อย่าเพิ่งเบรกค่ะเอาคุณแม่ตกลง ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้คุยกับพจน์อานนท์มาตั้งนานแล้ว เหวี่ยงเรื่องอะไร

บอกว่าตั้งแต่แบบเหมือนแบบว่ามีแตงโมหรือเปล่า

ออกมาพูดแล้วไงเพราะมันมีแตงโมเพิ่งไปคบหาดูใจกับแตงโม เขาบอกว่าแบบมีแตงโมแล้วเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้ไม่
น่ารักเหมือนเดิม เอาตอนตกลงตอนนี้คุณแม่ไม่คุยกับพี่พศแล้วเหรอ

คุณแม่ไม่คุยกับพี่พศล่ะสงสารพี่พศอะ ก็เลือกเขาก็ทำอ๋อฉันก็เจอเขาอยู่เขาไปงานไอ้นั่นอะไปงานด้วยกันมาอยู่ แต่ก็ไม่ได้ถามที่ไปถามเรื่องเขาทำไมเรื่องเราก็เยอะ

กลับมาอยู่ต่อครับ

กลัวว่าพวกเธอจะเท้าความเรื่องที่พูดกันหลังไมค์มันน่ากลัวมากค่ะท่านผู้ชม

ตูนอธิวราคงมาลัยเขาบอกว่าจะลงแข่งมาราธอนในเมเจอร์สนามเมเจอร์ระดับโลก
นั่นคือชิคาโกมาราทอน สองพันสิบเก้า นะฮะ
แฟนสาวก๊อตรัชวินก็ร่วมลงแข่งรายการเดียวกันด้วย

หมายเลขประจำตัวนักวิ่งเขาเรียกพับบิ๊บ
โดยนักร้องหนุ่มบอกว่าเป็นมาราทอนที่เตรียมตัวดี
จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะให้สนุกที่สุดตั้งแต่
ส่วนก้อยเขาก็วางเป้าหมายไว้ที่ทรัพย์สี่ก็หมายถึงว่า
จะใช้เวลามาราทอนนี้ให้ต่ำกว่า สี่ ชั่วโมงนี่คือ

ทีนี้ล็อกเกอร์ชื่อดังของเรานะครับพี่ตูนของเราเนี่ย
ก็วิ่งจบชิคาโกมาราทอนด้วยเวลา สาม ชั่วโมง สิบ นาที ยี่สิบเก้า วินาที
น่าเสียดายที่ไม่สามารถคว้าตัวไปที่บอสตันมาราธอน

นิดเดียวคือชิคาโก้อย่างนี้ก็เลยไปต่อบอสตัน
บอสตันนี่คือสุดหลังจากเวลาเกินไปเพียง ยี่สิบเก้า วิ

เท่านี้เองพี่ตุ๋นเขาจะเขาลงที่แขนให้ดูนะ

ที่มีระยะทางและเวลาที่อยากที่อยากจะทำให้ได้ประทับอยู่
ระบุข้อความว่าวันที่สิบสามเดือนสิบ
ไม่กล้าบอกใครก่อนวิ่งว่าตั้งใจอยากได้เวลาเท่านี้
บอกแค่ตัวเองไว้บนแขนเพื่อเช็คเวลาไปเรื่อยๆตามเส้นทาง
สุดท้ายถึงเวลาเส้นชัยถึงเส้นชัยเนี่ยเกินมา ยี่สิบเก้า วินาที

แล้วก็ตามมาด้วยแล้วมีหน้ายิ้มด้วย

ผมคงไม่มีทางทำเวลานี้ได้แน่นอนครับรักพี่เอ็ดครับ

เจ้าตัวสามารถซับสีได้ที่สามชั่วโมงสี่สิบแปดวิ
เก่งมาก วิ่งสามชั่วโมง คือแบบวิ่งพอกันทั้งคู่เลยเนาะ
เออเธอสี่สิบสองกิโล บ้า กิโลหนึ่งกี่นาทีแกอะ ก้อยเอ้ ย
โอ้โห ผมเหรอ กิโลนึงเหรอ

ผมว่าเอาเป็นเอาเป็นระยะทางเป็นหลาดีกว่าพี่
กว่าจะกระดึ๊บไปได้เนี่ย แกสั้นกว่าเมตรอีกอะ

นะฮะมีเช็คที่แขนตัวเองด้วย ใช่ใช่ตั้ง

ครับผม ครับหนาวมากเป็นไง ครับผมหนาวมากครับ
ครับวันนี้ ก็ได้สามหนึ่งศูนย์ สามสิบยี่สิบกว่าวิฮะประมาณนี้ต้องเดี๋ยวเราดูเวลา official อีกทีนะครับ

แต่ว่าก็พลาด
เอ่อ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

สุดยอดนะครับ แล้วฝากฝากอะไรถึงคน
นักวิ่งคนไทยที่ เจอนักวิ่งคนไทยเยอะมาก
ก็อบอุ่นมากแล้วก็ฝากขอบคุณกองเชียร์

มีทุกผมว่าผมเจอ
ทุก ทุกๆกิโลจริงๆอะ

ขอบคุณนะครับผม คือวิ่

ผม คือเอาวิ่งเป็นอาชีพแล้ว
กลับมาแล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ตอย่างนี้เนอะ
ก่อนหน้านี้ที่ตีปิงปองไปแข่งซีเกม
แข่งเฉยเลย
เออทำอะไรตั้งใจทำจริงมากก่อนในนี้คน
ก็หาว่าโอ๊ยพี่ตูนเป็นล็อกเกอร์แบบขี้ยา
เปล่านู่นนี่นั่นเจอวิ่งเข้าไปเงียบ เรียบ

วตนะ เออ สจวต อยากเห็นรูป

ก็ต้อง เป็นสจวดแล้วก็แบบว่าตามหาความ

ของการบินไทยเลย โอ้โห นี่ยายก้อยก็แบบว่าเนอะมีแฟน
นางก็ดี งดงาม นะ พากันวิ่ง

นี่ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่เอานะเขาไปเลยนะเนี่ยพี่
หมายถึงว่าถ้าแบบคนที่เจอแบบแฟนวิ่งแบบนี้

นางตัวใหญ่แต่นางวิ่งลอยมากอะรัศมีแขวิ่งเป็นอาชีพอะ

ห้าว่ะ ฉันเชื่อนะเนี่ย นี่

ขอส่งความเป็นห่วงไปถึงพี่เปิ้ลนาคอนกับพี่พวกเรานี่แหละ
ก่อนหน้านี้ทำหลายคนเป็นห่วงแล้วก็ต่างให้กำลังใจกัน
เปิ้ลนาคอนศิราชัยโพสต์ไอจีถึงอาการป่วยที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน

ไม่ทราบสาเหตุก็ไปหาหมอ
คุณหมอบอกภายในเจ็ดวันหากรักษาไม่หายหูจะไม่ได้ยินไปตลอดชีวิต
ขออนุญาตหยุดทำการทุกสิ่งเจ็ดวันนะครับทุกคน
โดยมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยนะฮะก็แนะนำให้เข้าไปรักษาวิธีนู้นวิธีนี้
พี่เปิ้ลเขาก็ได้รับรู้หมดแล้วล่ะตามที่ข่าวเสนอไป
ล่าสุดภรรยาของเขาคุณจูนกัสมาเนี่ยนะฮะได้พาลูกทั้งสี่คนเนี่ยไปพักผ่อนที่ทะเล
ซึ่งก่อนไปเนี่ยสาวจุนได้โพสต์รูปตอนหนึ่งที่พี่เปิ้ลหาหมออยู่พร้อมแคปชั่นเล่าว่า
ป้าอยู่ใกล้หมอแล้วป๋าป้าป้านะฮะ แต่ว่าใช้ไม่โทรเลยเป็นป้าจริงต้องป้าใช่ไหม ป้าอยู่ใกล้หมอแล้วงดเยี่ยม
งดคุยงดทุกอย่างแต่เล่นไอจีได้ต้องพักจริงนอนโรงพยาบาล
ให้ยาสเตรอยด์นะฮะและออกซิเจนความดันสูงสามวัน
อันนี้เป็นอุโมงสำหรับคนที่รักษาโรคอาการนอนไม่หลับ
หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับหูแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับสมอง

ก็คือเขาใช่ให้ให้อยู่ในนั้นแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีปล่อยออกซิเจนเข้ามา
แล้วเดี๋ยวก็จะดูว่าพี่เปิ้ลได้ยินขนาดไหน
แล้วก็มันเหมือนกับเป็นการปรับปรับสภาพ

อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็เป็นวิธีเขาบอกว่าไอ้ตู้นี้ที่ที่ไว้คนโรคนอนไม่หลับด้วยป่ะ
ใช่ ถูกต้องฮะโรคนอนไม่หลับด้วยต้องเข้าไปเช็คดู อ๋อเหรอ
เหมือนเดี๋ยวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แบบว่าใครเป็นไข้บ่อย
จากนั้นคุณจูนก็ได้อัพคลิปนะฮะลูกเล่นน้ำทะเลอยู่พร้อมครับ
เล่าต่อว่าทางนี้ลงน้ำแล้วจ้ะ
ป๊าโทรมาบอกว่าหูข้างขวาได้ยินขึ้นมานิดนึงแล้ว
เย่ก็คืออาการดีขึ้นแล้วล่ะก็มีข่าวดีแล้วนะฮะ
ค่ะเปิ้ลเข้ามา ข้างซ้ายค่ะ พี่เปิ้ลเข้ามา
เอาพี่เปิ้ลข้างซ้ายค่ะเปอร์เซ็นต์ละ ข้างขวา
ข้างขวาได้ยินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ข้างซ้ายสิบละถูกนะครับเอาล่ะนะครับ
ถึงเรื่องราวของอายุของคุณยายมารสีกันบ้างดีกว่า เมื่อวานเห็น
ชุดว่ายน้ำสีชมพูสดใสในวัยเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เก้าสิบกว่า จาก เก้าสิบเก้า แล้ว เก้าสิบแปด ปีครับ ถูกต้อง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

พูดคุยปกตินะที่ที่พี่อ้อยจิรวดีลูกสาวอะ
ถ่ายรูปคุณแม่แล้วก็ลงมาสวัสดีสวัสดี

จึงมีเวลาพักผ่อนกับร่างกายอย่างเต็มที่แล้วก็มานานหลายปีแล้ว
เชื่อได้เลยว่าผลงานด้านต่างเนี่ย

สำหรับคุณยายมาราศีอิสรางกูลนายุธยา
นักแสดงหญิงอาวุโสแล้วก็นักภาคภาพยนตร์นะครับอาวุโสของไทย
ได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วย
ล่าสุดครับปล่อยภาพให้แฟนได้หายคิดถึงกันเมื่อ
พอตตี้นัทพลอิสรางกุลอายุยาหรือว่าหลานชาย

โดยเป็นภาพที่คุณยายสวมชุดว่ายน้ำสีชมพูสดใส
นั่งชิลอยู่บริเวณชายหาดพร้อมกับโพสต์เบา

จนหลายหลานชายยังอดแซวไม่ได้ว่านางแบบเก่านะคะ
อายุเพียงตัวเลขจริงเก้าสิบแปดปี

เห็นแบบนี้แฟนคลับยิ้มกันเป็นแถวเลย
อะไรอย่างนี้ได้ ถูกต้องนะครับนอกจากร่างกายยังแข็งแรง

นิยามคำว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขคงใช้ได้กับคุณยายมาราศีจริง
นั่งท่าเท้าหลังได้อย่างนี้คือต้องหลังแข็งแรง

หกสิบกว่าเดี๋ยวก่อน แม่มาราศีเก้าสิบอะไรคะ ไม่แต่หมายถึงว่า คนหกสิบ คุณยายมาราศีกับคุณม้าอรนภาแหละ
ปิดท้ายด้วยสังกุง

เอาไปเกาหลีไง ซังกุง ใส่เพลงประกอบ
อันนี้ไปลำรับคณะทัวร์ นะฮะ
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เรามาเจอกันเร็วหน่อย
ก่อนไปเชียร์บอลไทยนะฮะพรุ่งนี้ห้าโมงครึ่งเรากลับมาเจอกัน